ทั้งหมด หายเหนื่อยไหมครับพักผ่อน ก็ดีนะครับ เรารู้สึกว่าตอนนี้ก็พร้อมที่จะทำงานในปี

ใช่ใช่ใช่ใช่ อันนี้ก็คือความสัมพันธ์เราก็ ชัดเจนเนาะจบแล้ว ครับ นานนานหรือยังคะแบงค์ตัดสินใจเรื่องนี้ ก็

แต่ว่าแค่ยังไม่ได้มีโอกาสได้มาพูด
จริงๆมันมีข่าวก่อนก่อนหน้านี้มันเกี่ยวกับปัญหาด้วยอะไรหลายๆอย่าง
ก็จริงไม่ได้เกี่ยวกับปัญหาอะไรหรอกครับ
มันอยู่ที่ว่า มันเป็นเพราะว่าพอเรา
พอผมได้ได้ลองศึกษาดูใจกันอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ได้ลองคบกันในช่วงระยะเวลาหนึ่ง
แล้วเรารู้สึกว่า พอถึงจุดหนึ่งแล้วความรู้สึกเราก็เปลี่ยนไป
เราก็เลยรู้สึกว่า เราก็เลยเป็นคนตัดสินใจเองว่า
เอองั้นจะขอ ลดความสัมพันธ์ลงให้เป็นแบบเพื่อนกันเหมือนเดิมก่อนดีกว่า
อันนี้นานยังครับ สักพักแล้วครับ อันนี้คือความรู้สึก
ใช่ ใช่ครับ

คือคือเนี้ย

แล้วเขาก็เลยรู้สึกเขาคือเขายอมรับทุกอย่างที่เราตัดสินใจนะครับ
ผมว่าการตัดสินใจครั้งนี้ผมผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ถูกแล้วหรือเปล่า
แต่ว่าในในส่วนของเราเรารู้สึกว่า เออเราควรที่จะทำแบบนี้แหละ
แล้วเขาก็ยอมรับในการตัดสินใจของเราทั้งหมดที่ที่เราที่เราจะบอกไป
ไม่มีนะครับจริงคือผมรู้สึกว่าแฟนคนนี้เป็นคนที่ ทะเลาะกันน้อยมาก
แล้วก็คือแทบจะไม่เคยมีปัญหากันเลยอะไรเงี้ย
แต่ด้วยการที่เราพอเราได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน
เราได้ ได้ลองศึกษากันอะไรอย่างนี้ครับ

ในการที่แบบบางอย่างบางทีมันก็ ไม่รู้อะมันมันก็อาจ
จะแบบ เราอาจจะไม่ได้เป็นการคบกันเหมือนคน
คนปกติทั่วไปมั้งอะไรเงี้ยครับ เรื่องกระแสความดังของเรามีผลไหมแบงค์ดีพอช่วงหลังๆนี้เราดังขึ้นมามากอะไรอย่างเงี้ยกระแสเรามาแรงอะไรอย่างเงี้ย เอ่อไม่เกี่ยวกันเลยครับใช่ใช่ใช่ไม่เกี่ยวเลยครับใช่ กับตัวเขาตอนนี้ แต่ณวันนี้คือเราสามารถคุยกันในฐานะเพื่อนได้ ไม่เกี่ยวกับ ทางค่ายด้วยใช่ไหมครับ ใช่ครับไม่รู้เขาอยากคุยกับผมหรือเปล่า ไม่แล้วเราเราได้ได้คุยกับเขาไหมเพราะว่าเขาสามารถเจอเราได้ในฐานะเพื่อนไหมหรือว่ายังไง ก็
ก็มีคุยกันครับ คือเขาก็ยอมรับในการตัดสินใจของเรา
แล้วก็ แล้วก็เหมือนเหมือนช่วงนี้มันก็คือเขาอาจจะยังไม่ได้อยากมาเจอ
มันอาจจะต้องใช้เวลาในการ

ใช่ครับ เหมือนตอนนี้ก็คือต่างคนต่างเฟดกันไปก่อน

ความรู้สึกนี้ของต่างคนต่างเปลี่ยนเหมือนกันหรือว่าของแบงค์เปลี่ยนคนเดียวอะฮะ
ก็คือ ยังไม่ได้คุยคือไม่ได้คุยกันละเอียดขนาดนั้นแต่ผมแค่รู้สึกว่า ความรู้สึกของผมมันมันก็มันก็เปลี่ยนไปจริงๆ
แล้วผมก็เลยรู้สึกว่า คือ ยังไงอะ
แต่คือเราก็ไม่ได้ถามเขาว่าคือผมว่าเขาไม่เปลี่ยนไปหรอก
เขาก็ยังคงรักผมเหมือนเดิมแล้วก็ยังมีความรู้สึกที่ดีเหมือนเดิม
แต่ว่าพอเรารู้สึกว่าความรู้สึกเราเปลี่ยนไปแล้วเราจะเห็นแก่ตัวมั้งครับ
ในการที่เราตัดสินใจ ที่จะลดความสัมพันธ์อะไรอย่างนี้ไป
ทำไมเราถึงมองว่าเราเห็นแก่ตัวคะแต่

เวลา มันเกิดเรื่องการเลิกกัน หรืออะไรเงี้ยแบงค์ใช่ไหมอืม
สามอะไรอย่างเงี้ย ของคู่เรามีตรงนั้นไหม อืมไม่ไม่

ใช่ใช่ ได้ได้ลองปรับหรือยังคะว่าแบบจะลอง อะไรจูนกันก่อน จ
จริงๆก็ก็เคยมีลองจูนลองปรับมาแล้วอะไรเงี้ยครับ

เขาน่าจะผิดหวังนะ ผมว่าอืม
แบงค์แบงค์ยืนยันว่าเราจากกันด้วยดี ก็

คือคือคือเราก็ได้คุยกับเขาแล้วเขาก็ยอมรับในในสิ่งที่เราตัดสินใจ
เพราะพี่กลัวว่าถ้าข่าวนี้ออกไปมันจะทำให้เหมือนคดีพลิก
ว่าไปพูดอีกอย่าง อะไรอย่างเงี้ย

สมมติว่าเออฝ่ายหญิงมาพูดอีกอย่าง

เพราะว่าตอนที่เราตัดสินใจเราก็ความรู้สึกของเราก็เป็นอย่างนี้จริงๆ
แต่เราเราคิดว่าเราตัดสินใจถูกไหมคะแบงค์กับ

ก็ผมว่ามันก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว

คือเราไม่รู้เลยว่าอนาคตเราจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
คือพี่ผมว่าการ คนที่เป็นฝ่ายบอกอะไรเงี้ยบางทีเขาก็
เออมันมันก็ไม่ได้
ต่อมาคือเราก็ออกมาอยู่ด้วยตัวคนเดียวแบบ
พยายามแบบคิดทบทวนอะไรอย่างนี้หรือว่ายังไงคะ
ใช่ก็ก็ก็มีคิดทบทวนบ้างครับคือ
คือมันแบบก็แบบว่าพอเราบอกสิ่งนั้นไปแล้ว
เราก็ต้องมีการมาคิดว่าแบบเอ้ยมันสิ่งมันที่เราทำไปมันถูกต้องแล้วหรือเปล่าหรือว่าอะไรเงี้ย
แต่ว่าพอได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองมันก็รู้สึกว่า
มันก็อาจจะดีที่สุดแล้วแหละในในการที่จะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็เป็นแค่ความคิดเห็นของผมแค่ฝ่ายเดียวไง
ก่อนหน้านี้มันมีเขาลางไหมว่าแบบว่าจะไปกันไม่ได้
ก็จริง ๆ มันก็ไม่ มันก็เป็นความรู้สึกที่
แบบค่อยๆ fade อะไรเงี้ยครับใช่ตัวแบงค์ใช้เวลาตัดสินใจนานไหมครับกับการที่จะบอกความรู้สึกนั้นไป ก็
แต่ว่าคือผมก็ ผมก็เห็นใจเขาตรงที่
เมย์เป็นห่วง แสดงว่าอนาคตถ้าจะกลับมา ก็เป็นเรื่องของอนาคต ใช่ใช่ใช่

Move on คนใหม่ได้ไหมคะหรือว่าต้องพักไปก่อน เอ่อยังยังไม่รีบดีกว่าครับผม

ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ ใช้ได้ใช้คำว่าสวยได้นะ อะ